แล้วก็อีกหนึ่งอย่างที่อยากจะให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันนะครับ
เขาว่ากันว่าเป็นสุดยอดเมนูนะครับ
ฮิตทั้งไทยแล้วก็ต่างประเทศเลย
ทีเดียวเดี๋ยวไปติดตามกับผู้สื่อข่าวคนนี้นะครับ
คุณสุพัตราศรีปัชชิมนะครับ
เป็นผู้สื่อข่าวของเราที่ไปสอดแสวงหามาให้ชิม
ร้านนี้อยู่ในซอยเล็กริมแม่น้ำปิงที่จังหวัดนครสวรรค์
แต่ว่ามันคืออะไรไปติดตามกันเลยครับ
ผัดเส้นในกระทะและกลิ่นหอมที่โชยมาเตะจมูก
นี่คือร้านผัดไทยห่อไข่บ้านตัวเก่าริมแม่น้ำปิง
ในอำเภอบรรพฤษภิษัยจังหวัดนครสวรรค์

คือร้านนี้จะผัดกับน้ำมันเจียวกากหมู
และห่อด้วยไข่เป็ดในกระทะที่ผัดไปพร้อมกัน
สุรินไกรสัยหรือป้าม่วยบอกว่า
เริ่มแรกที่ร้านไม่ได้ขายผัดไทย
แต่ขายก๋วยเตี๋ยวต้มยำขาหมูสูตรโบราณ

โดยทำเป็นผัดไทยห่อไข่
ลูกค้าที่มารับประทานก็ชื่นชอบในความเหนียวนุ่ม

จึงเป็นที่รู้จักของคนระแวกนี้
และบอกเล่าปากต่อปากถึงรสชาติที่อร่อย

เดี๋ยวไม่มีที่นั่งเพราะคิวยาว
บางคนสั่งกลับบ้านทีละเป็นสิบห่อ
บ้างก็แวะมานั่งรับประทานที่ร้าน
บาง บ่อย เพราะส่วนมากจะเป็น ที่อำเภอ ลูกค้าเดิมๆมาบ่อยไหมคะ

ต่างถิ่นก็มา

มาทั้งเป็นครอบครัวอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เพียงความอร่อยและกลิ่นหอมของผัดไทย

แต่ด้วยความน่ารักของพี่ป้า

ให้กับลูกค้าในทุกวัน

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน

ผัดไทยธรรมดานี่ก็ว่าน่ากินแล้วนะ
แต่พอมาห่อไข่สีทอง